มีควันหลงหลังการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติของพรรคฝ่ายค้านนะครับ
ตรีต่อไปเจาะประเด็นจากรายงานครับ นายกรัฐมนตรีระบุประชาชนไม่มีความสุข
ใจก็เครียดรัฐบาลก็ยิ่งเครียด

ที่จะแก้ปัญหาไปให้ได้พร้อมกัน
ขอร้องสื่ออย่าขุดคุยเรื่องที่ไม่มีสาระ
เพื่อให้รัฐบาลใช้เวลาแก้ปัญหาให้ตรงจุด

ถึงเอกสารโครงข่ายขบวนการทำลายประเทศ
ที่นำเข้าไปยังที่ประชุมสภา
ระหว่างการอภิปรายเมื่อวานนี้
ว่ามีการโยงถึงนักการเมืองหรือไม่

ไม่จำเป็นก็อย่าไปพูดคุยกันให้มันมากมายเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นการทำให้สังคมมันไม่สงบ

มันต้องไปแก้ตรงอื่นด้วยทั้งหมดนะ

มีคนบางคนที่พยายามที่ให้ลืมอดีต

ด้านนายวิศนุเครืองามระบุไม่มีอะไรต้องชี้แจง
หลังนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้าน
เปรียบเทียบการอภิปรายปมถวายสัตว์ปฏิญาณ
เสมือนรัฐบาลดึงฟ้าต่ำเพื่อปกป้องตัวเอง มันควรจะพูดให้เคลียร์ได้แต่พอพูดก็ตัดบทพูดก็ตัดบทก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไปยังไง ก็เพราะมันไม่เคลียร์เขาก็เลยถึงจะอภิปราย อะก็พอจะพูดก็คุณก็ตัดบทเลยว่า ยาวไปไม่เอาแล้วนอกเรื่องอะ ก็เป็นเรื่อง
วิธีการเทคนิคในทางสภาผมก็รู้ผมไม่เคยเป็นสมาชิกสภาแต่ก็เห็นมาเยอะแล้วล่ะว่ามันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง เทคนิคก็ใช้กับคุณสมัครใช้กับใครต่อใครก็ตามที่อธิบายยาวก็ interrupt เสีย
ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป
นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัษฎรระบุ
ยังไม่ได้รับคำร้องกรณีฝ่ายค้านเตรียมเข้าชื่อ
ขอให้ส่งสารดีกาวินิจฉัยจริยธรรมร้ายแรง

ส่วนที่อ้างคำชี้ขาดของประธานสภา
ที่ระบุคำสั่งของสารรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง

ว่าไม่ได้มีผลผูกพันกับองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ
หากเป็นไปตามกฎหมายก็ยินดีพิจารณา
แต่สิ่งสำคัญต้องไม่ฉวยโอกาสทำผิดไปจากที่กฎหมายกำหนดไว้
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ออกอาการเสียดายที่นายกใช้เวทีสภาตอบข้อสงสัยไม่ครบ
และยังหนีการประชุมสภาออกไป

ที่พยายามอภิปรายอย่างเต็มความสามารถตรงประเด็น
โดยคาดว่าฝ่ายกฎหมายของแต่ละพักจะหารือกันและทราบผลเร็วนี้
กรณีที่นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบจริยธรรมร้ายแรงของนายก
ยืนยันฝ่ายค้านจะไม่ทำอะไรนอกกรอบ
เพราะเคารพรัฐธรรมนูลและสภา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน